ปกติพูดถึงโจรวิ่งราวทรัพย์เนี่ย
เขาก็จะมีลักษณะที่ไปวิ่งราว
ก็คือทรัพย์สินที่เป็นกระเป๋าสะพาย

แต่ว่าโจรรายนี้วิ่งราวลอตเตอรี่

แต่ตบกระเป๋าตังค์ตัวเองมีอยู่ ยี่สิบ บาท
ไม่มีเงินซื้อก็เลยตัดสินใจวิ่งราวซะเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะที่ตลาดสดเทศบาลสองกลางเมืองอุดรธานี
อยู่ที่แผงขายลอตเตอรี่หน้าร้านขายทองอรนุชสามค่ะ
โดยช่วงสายของวันนี้ตำรวจหลังจากได้รับแจ้งเหตุ
วิ่งราวทรัพย์ลอตเตอรี่ ยี่สิบสอง ใบนะคะ
ก็ได้วิทยุแจ้งสายตรวจและชุดสืบ
กระจายกำลังติดตามตัวคนร้าย
นางสาวทิติพันธ์ไหวพริบแม่ค้าขายผัก
แผงของแม่ค้าขายผักนี่อยู่ข้างแผงลอตเตอรี่
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเจ้าของแผงลอตเตอรี่เขาไม่อยู่

ในช่วงเวลานั้นมีคนร้ายมายืนดูลอตเตอรี่อยู่นานพอสมควร
แต่ทีนี้พอเธอเผลอคนร้ายฉวยโอกาสค่ะ
ดึงสลากก่อนที่จะปั่นจักรยาน

ด้วยความรับผิดชอบทิ้งแผงตัวเองเลยค่ะ
แผงแล้วก็คร่อมรถจักรยานยนต์
ขี่ไล่ตามไปแต่ก็ไม่พบตัวนะคะ
ก็เลยตัดสินใจให้ตำรวจช่วยตามนะคะ
ฟังเสียงคนที่อยู่ข้างแผง
ที่ถูกคนร้ายวิ่งราวลอตเตอรี่ค่ะ คือเห็นเขายืนอยู่ค่ะหนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะซื้อจริงหรือเปล่า แล้วเขาก็ยืนอยู่ห่าง
เราคือแป๊บนึงเขาก็ดึงลอตเตอรี่เขาก็ไปเลย อืมแล้ว
หนูก็วิ่งตามแต่ตามไม่ทันก็เลยกลับมาเอามอไซค์ก็ขับตาม

ไม่ทันค่ะกว่าจะไปถึงไม่รู้เขาเข้าซอยไหนมั่ง
ก็หนูก็เห็นหมวกเขียวจักรยานสีฟ้าหนูก็หาหาไม่เจอ
กลับกลับมาก็เลยมาโทรแจ้ง

เพราะว่าเราเป็นคนที่รับฝากจาก

ตอนที่จับเจอก็ไม่คิดว่าจะท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจจะจับได้เร็วขนาดนี้ ร้อยตำรวจเอกธีรโยธินทรัพย์สิน
บอกว่าหลังรับแจ้งเหตุก็รีบเข้ามาตรวจสอบเหตุการณ์นี้เลย
เบื้องต้นทราบว่าคนร้ายเป็นผู้ชายอายุประมาณสี่สิบปีค่ะ
ใช้รถจักรยานสีฟ้าเป็นภาษณะ
โดย หนีไปทางถนนศรีชมชื่นหลังโรงเรียนอุดรพิทยานุกูลนะคะ
ต่อมาตำรวจก็ตามไปจับได้แหละนะคะ
อยู่ในซอยพรมประกายหนึ่งข้างโรงเรียนอนุบาลอภาพัฒน์

ดาบตำรวจสุรชัยครูหาทองผู้บังคับหมู่งานจราจร
ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่หน้าโรงเรียนพอดีนะคะ
เขาได้ยินเสียงวอก็เลยรวบตัวคนร้ายไว้ได้
ทราบชื่อคือนายวิชัยใหญ่โสภาอายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะ
ของกลางเป็นลอตเตอรี่ยี่สิบสองใบ
แบ่งเป็นเลขท้าย เก้าสี่ เก้าใบ
เลขท้ายเก้าเก้า สิบสามใบ
มันก็มีเก้าเหมือนกันนะข่าวนี้นะ

คูณไปคูณมาก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท

ยืนดูไปดูมาเอ้าเจอเลขที่ชอบหลายใบ
แต่เงินในกระเป๋ามีแค่ยี่สิบบาทเอง
มันซื้อไม่ได้ค่ะแค่ใบเดียวก็ซื้อไม่ได้แล้วนะคะ

แม้แต่เลขท้ายสูงสองตัวก็ยังดีตำรวจจับกุมตัวดำเนินคดีในข้อหาวิ่ง
ราวทรัพย์นะคะโถจะทำทำไม
ทำมาหากินเอาเงินไปซื้อง่ายกว่าไหม
บาทในกระเป๋าเนี่ยมันซื้อไม่ได้เราก็รู้อยู่แล้วเนี่ย
พอไปทำเนี่ยคุณเสียทั้งขึ้นทั้งร่อง
โดนจับหวยก็ไม่ใช่ของคุณไม่มีทางถูกค่ะ
แล้วเมื่อไหร่จะได้ออกไปซื้อหวยอย่างที่ตัวเองอยากได้ล่ะ
คุณผู้ชมฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ